มอเตอร์เวย์กันหน่อยตรงลาดกระบังแต่ขาเข้ากรุงเทพแล้ว ค่ะ
รถบรรทุกหัวลากอะใหญ่นะไฟไหม้เฮ้ย
ไปดูครับไฟไหม้เลย เนี่ย เฮ้ยทำไมไหม้แรงขนาดนี้อะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ โอ้ยทำไมมันไหม้ขนาดนี้
เหตุเกิดเกือบเกือบเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เอง นี่ชนอะไรมาหรือเปล่า
โอ้นั่นน่ะสิแต่ดูแล้วไม่มีคู่กรณีนะ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งนะครับว่ารถบรรทุกหัวลากเกิดไฟไหม้บนมอเตอร์เวย์ขาเข้า
กรุงเทพมหานครแถวแถวเจ้าคุณทหารลาดกระบังอะครับ
นั่นแหละครับเบื้องต้นไม่พบผู้บาดเจ็บนะครับ
คนขับรถบรรทุกหนีออกมาได้แล้วเล่าบอกว่าโอ้โหพี่ผมขับมาดีดีนะ
รถบรรทุกไฟมันไหม้อะ ไฟมันไหม้ครับแล้วลุกลามอย่างรวดเร็ว
จนต้องทิ้งรถหนีแล้วก็รถเนี่ยมันก็ไหลไปชนขอบปูนข้างทาง
กระโดดลงมาก่อนนะครับก็ไม่มีคู่กรณีพอดับไฟแล้ว
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ลากซากรถไปเก็บแล้วนะเดี๋ยวเอา
เจ้าของรถหรือว่าคนขับเดี๋ยวมารับซากคืนไปด้วยครับ